ดูเรื่องของเบาหน่อยนิดนึง เบาๆนะเบาๆนะคะ เบาๆนะ
เป็นเรื่องของพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบบ่อน้ำทิพย์เป็นบ่อน้ำพญานาค
เขาเชื่อว่าแบบนั้นเนี่ยนะคะไปที่สำนักสงฆ์อรัญวาศีสวนดอกบุญนาค
ในพื้นที่บ้านห้วยลึกตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพยาวนะคะ
ไปสำรวจนี่แหละทำไมต้องไปสำรวจล่ะเขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อายุมากกว่าห้าร้อยปีเลยนะและมีพญานาคคุ้มครองอยู่
พระเกรียงไกรสิสุทธิยาโนผู้ดูแลสำนักสงฆ์เล่าให้ฟังว่า
ค้นพบใบลานและศิลาจารึกที่ระบุว่าบริเวณนี้เดิมมีวัดร้างโบราณ
สร้างโดยเจ้าพญาสี่หมื่นผู้ปกครองเมืองพยาวในอดีตชาวบ้านไม่กล้าเข้ามาในจุดนี้นะ
ช่วงที่เป็นวัดร้างนะคะเชื่อว่ามีอาถรรพ์แต่จะเข้ามาตักน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง
ในบ่อน้ำเก่าแก่มีอยู่บ่อเดียวตรงนี้แหละในวัดนี่แหละ
เอาน้ำนี้ไปดื่มไปกินรักษาโรค บ่อน้ำทิพย์จุดนี้นะคะ
เขาบอกว่ามีความลึกสิบเมตรปากบ่อกว้างหนึ่งเมตรกว่า
ได้รับการปรับปรุงใหม่พร้อมกับการบูรณะฟื้นฟูวัดขึ้นมาใหม่
แล้วก็มีการก่อสร้างวิหารเจดีพระประธานด้วย เป็นการสร้างใหม่นะคะ
ในช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแต่จุดนี้จุดเดิมเนี่ย
บอกว่ามีวัดมานานละห้าร้อยปีค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คนก็แห่ไปกันเยอะ ภาพที่เราเห็นก็คุ้นชินกันแบบนี้แหละค่ะ
แต่อาจจะไม่เยอะเท่าก่อนที่ช่วงโควิดจะระบาดนะคะ
หลักเลยนะคะไปที่สาราพระราหูแปดทิศ
คนไปขอพรขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
ซึ่งส่วนใหญ่หลายคนบอกว่าก่อนที่จะไปเสี่ยงกันในงวดต่อไป
วันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่หนึ่งมิถุนา วันที่หนึ่ง
อันนี้เสี่ยงก่อนเสี่ยงหยิบเลขค่ะเสี่ยงเซียมซีอ่าฮะ
ล้วงเลขจากหายทองคำเป็นไข่ไงแล้วมีคนหนึ่งคุณทีเด็ดมาก
ยังไงคะคุณมาลีวัยยี่สิบเจ็ดปีบอกว่ามาขอพรเช่นเดียวกัน
แล้วก็ล้วงด้วยนะได้เลขเจ็ดหกเขย่าเซียมซีเสี่ยงเซียมซี
หมายเลขแปดเจ็ดเธอบอกว่าเอาล่ะได้แล้วเสี่ยงสมใจ
หลังจากนี้ก็จะเอาสองเลขนี้แหละไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วถ้าได้ถ้าโดนนะจะกลับมาแก้บน ค่ะดิฉันมีคำถามจุดนี้นะคะ
นี่หอยหายทองคำใช่ไหมคะคุณลำไยเคยไปล้วงหายนี่ไหมคะ
เดี๋ยวถามให้นะ ค่ะ ถ้าเจอฝากถามด้วยนะคะอ้าว
พาคุณผู้ชมจุดต่อไปอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ชาวบ้านโคกสว่างเขาทำพิธีย้ายต้นโพอายุจุดเนี้ย
ต้นโพเขาบอกเป็นต้นโพออาถรรพ์นะน่าจะอายุประมาณหนึ่งร้อยปี
ที่บอกว่าอาถรรพ์เพราะว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืน
จุดนี้จะได้ยินเสียงเด็กเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็บางคนก็ได้เห็นเด็ก
เดินไปเดินมาจุดนี้เขาบอกว่าย้ายให้หน่อยกลัวมากเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยได้ยินแบบห้าวันห้าคืนติดต่อกันเชื่อว่าเป็นกุมารที่ถูกเอามาทิ้งไว้
หวาดภาวะค่ะโดยเฉพาะคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาช่วงกลางคืนนะคะ
ก็เลยย้ายให้หน่อยทำพิธีย้ายให้หน่อยต้นโพนี้มีพิธีการย้ายเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ซึ่งหมอเริงหมอผีชื่อดังในหมู่บ้านทำพิธีจุดทูปเสียงทาย
ทำน้ำมนต์เพื่อประพรมต้นโพก่อนที่จะย้าย พบว่าทูบเสี่ยงทายค่ะ
หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทูบมันก็ค่อยน้อยลงน้อยลงใช่ไหม
เขาบอกว่ามีตัวเลขมันโผล่ขึ้นมาด้วยอะที่ทูบอะนะคะห้าหกศูนย์
อ้าวมันไปตรงเป๊ะกับเลขน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ในพิธีด้วยเชื่อว่าเจ้าที่ที่สถิตอยู่กับต้นโพคงมาให้โชคและก็ไม่ได้โกรธที่มีการทำพิธีย้ายต้นโพค่ะ มาคุณผู้ชม ไอ้ไข่
กุมารเทพแห่งวัดเจดีที่นครศรีไปดังไกลถึงบ้านฉางที่ระยองค่ะ
ฉางระยองนะคะงวดที่แล้วสิบหกพฤษภาคม
มีคนดวงดีถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือสองสอง
คนดวงดีนี่แหละค่ะคุณพี่ท่านนี้นะคะ
นางสาวออนอุมาชูแก้วเป็นเจ้าของร้านครัวขมิ้น
ตั้งอยู่ริมถนนสายบุรพาพัฒน์ด้านหลังสนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านฉาง
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้เธอบอกว่าพื้นเพเดิมเนี่ย
เป็นคนคอนซี่นครศรีธรรมราชแต่ย้ายมาทำงานที่นี่
พร้อมกับนำของคลังที่คนในพื้นที่เนี่ยศรัทธา
ก็คือไอ้ไข่กุมารเทพแห่งวัดเจดีติดตัวมาด้วยเริ่มแรกเนี่ย
มาทำอาชีพรับจ้างเป็นแม่ครัวในร้านร้านขายอาหาร
ต่อมาเจ้าของร้านใจดีค่ะก็เซ้งร้านให้เธอในราคาถูก
คือก่อนหน้านี้เธอเคยอธิษฐานไว้อยากจะได้ร้านนี้
มันได้จริงตามที่เธออธิษฐานแล้วอธิษฐานไว้กับไอ้ไข่ไง
หลังจากนั้นนะเธอก็ดวงดีมาตลอดได้โชคได้ลาบมาตลอด
ก็เลยเอาล่ะตัดสินใจทำป้ายไวนิวชื่อร้าน
แล้วก็มีภาพประกอบเป็นรูปไอ้ไข่วัดเจดี

งวดล่าสุดก่อนวันประกาศผลรางวัลลอตเตอรี่
มีเพื่อนเนี่ยแวะมาหาที่ร้านแต่ว่าเธอไม่อยู่
แล้วเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่าเห็นเด็กนะลักษณะเหมือนกล้าวจุก
ราวคราวเดียวกับไอ้ไข่สวมชุดลายพลางวิ่งอยู่ในครัว
ทั้งที่ในครัวเนี่ยในครัวในบ้านเนี่ยมันไม่มีคนอยู่
นั่นคืออะไรอะสองสองเธอบอกว่าเอ้ารู้แบบนี้นะ
ก็เลยไปซื้อประทัดมาจุดเส้นไอ้ไข่
แล้วปรากฏว่าหางประทัดได้ค่ะเห็นไหมมันมีเลขสองสองก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่
แล้วถูกรางวัลสมใจนึกจริงนะคะ
คุณออนุมาบอกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว
เดี๋ยวจะเอาประทัดมาหนึ่งพันนัดเพื่อแก้บนไอ้ไข่ที่ให้โชคให้ลาบเสมอมา
คุณออนมางวดหน้าได้อะไรประทัดที่จะจุดแก้บนบอกด้วยนะ
หางประทัดได้อะไร
คนได้เยอะเหมือนกันนะไอ้ไข่เนี่ยจริงนะ
เอาปิดท้ายค่ะที่วัดศรีบัวทองอำเภอแสวงหาอ่างทองนะคะ
ข้างโบสถ์เขาจะมีต้นโพใบเขาจะเป็นแบบนี้สีชมพู
ใบสีพาสเทลค่ะสวยมากเลยนะคะ
ต้นนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
แต่ใบมันออกมามีทั้งสีขาวทั้งสีชมพู
ชาวบ้านเรียกว่าต้นโพเงินโพทอง
เชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคลเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
มีคนมาไหว้ขอโชคขอลาบเป็นประจำ
และไหว้ก็ได้ด้วยนะ
ไปถูกลอตเตอรี่หลายงวดก็มี
หลวงพ่อบุญมียะสะพะโรค่ะอายุเจ็ดสิบห้าปี
เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่าต้นโพต้นนี้อายุประมาณห้าปีแล้วล่ะ
ระหว่างสร้างโบสถ์ใหม่เอาดินจอมปลวกออกจากบริเวณที่ก่อสร้างโบสถ์
แล้วเอาไปกองไว้ที่โคนต้นโพใหญ่
จากนั้นไม่นานค่ะจึงมีต้นโพใบสีขาวนวลเติบโตขึ้นมา
ซึ่งถือว่าเป็นความมหัศจรรย์คู่วัดศรีบัวทองค่ะ
ดูให้เป็นความมหัศจรรย์นะดูมีความสวยนะคะ